ครับมีชายหญิงคู่หนึ่งนะฮะเขาไปซื้อเปียโนมือสองมา
ก็เอามาวางไว้ที่ชั้นล่างของบ้าน ไม่มีคนเล่นนะอ่า
อยู่ดีเนี่ยเสียงมันดังขึ้นเอง
ทีนี้ก็กลายเป็นปริศนาแล้วฮะว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
คิดกันไปได้หลายอย่างเอาไปดูคลิปที่เขาบันทึกไว้ก่อนนะฮะ
มันดิ ไม่เอาพอแล้วเธอกูกลัว โหยฟ้าสว่างขนาดนี้
เอาละเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเฮ้ย ยังไม่อนุญาตเลยนะเฮ้ยเองเล่นไม่เป็นเองก็บอกสิ เอาจริงดิ

กลัวเลยนะฮะหลอนเลย
ฝั่งผู้ชายนี่ด่าผีเลย
เสียงตู๊ดนี่ไม่ใช่เสียงเปียโนนะนี่
อันนี้เสียงผู้ชายด่าผี

แต่บางคนก็บอก หนูมันไปวิ่งเล่นอยู่หรือเปล่า นี่ฮะ ค่ะ
ที่ส่งเสียงดังโดยไม่มีคน

เพชรเกษมนะครับในกรุงเทพนะฮะ
เราก็เลยไปหาหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ นี่เล่นไม่เป็นก็บอกเดี๋ยวสอนแบบไม่เป็นเพลงเลย
คุณทิวกับคุณมิวนะครับ
คู่รักนะเจ้าของบ้าน

บอกว่าเปียโนเครื่องนี้เนี่ยซื้อมือสองมานะฮะ
ก็มาตั้งเอาไว้ที่ชั้นล่างของบ้าน

ปกติที่บ้านนะก็จะเป็นที่เก็บของซะเป็นส่วนใหญ่บ้านหลังนี้

แต่เมื่อสามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยมาแหมแล้วคืนวันฮาโลวีนด้วย
ตีห้านะครับเช้ามืดนะฮะ
คุณทิวบอกกำลังจะมาเข้าห้องน้ำ
มีเสียงเปียโนดังขึ้นหลายครั้ง
ทีแรกคิดว่าเอ๊ะแฟนสาวของเขาแกล้งหรือเปล่าอ่า

ทีนี้พอออกจากห้องน้ำมามา

แสดงว่าไม่มีใครแกล้งแล้ว
นี่ฮะ ก็เลยเอาคลิปเนี่ยมาถ่ายเอาไว้
ตอนแรกเนี่ยมันดังเป็นพัก
คุณทิวบอกทีนี้ก็เริ่มโมโหก็เลย
เหมือนกับแหม่ตะโกนว่าไปท้าทายไป

คุณทิวก็เลยเปิดให้ดูเลยฮะหลังเปียโน
ว่าปกติดีไม่มีตัวอะไรอยู่ข้างใน
ในตอนแรกเนี่ยผมก็อาจจะยังไม่ค่อยกลัวมาก
เพราะว่าคิดว่าน่าจะอาจจะเป็นหนูหรือว่าเป็นสัตว์ต่างอะไรอย่างนี้นะ
เหมือนที่ในตามคอมเมนต์แต่ว่า ในหลายสำนักที่

ก็จะเห็นได้เลยว่ามันไม่มีรูที่หนูจะเข้าไปได้เลย
ถ้าเราไม่มองในในเชิงสิ่งลี้ลับเนี่ยมันก็ไม่รู้จะมองในเชิงไหนครับ
เพราะว่ามันมันเล่นเองแล้วเสียงก็ชัดเจนมาก
เสียงชัดเจนมาก แล้วก่อนที่ว่าพวกเราปิดคลิปเนี่ย พวกเราก็มามาเปิดดูด้วยเหมือนกันเปิด

เปิดข้างดูว่ามันมีอะไรเปล่าก็ไม่มี อ่า
คือแม้ว่าตอนนี้จะไม่รู้ว่าอะไรนะ
แต่ทั้งสองคนบอกว่ายังไงก็จะเก็บเอาไว้นะฮะอ่า
โนหลังนี้ เล่นล่าสุดเนี่ยคือเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ
เมื่อเดือนก่อนนะฮะเล่นเพลงของพี่ปุ๊อัญชรีเพลงรักนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งคู่ เนี่ยเชื่อว่าเป็น เรื่องลี้ลับ คือตอนตอนส่งกิฟต์ ไม่น่าเชื่อ ค่ะ
เพราะว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยตรงกับวันโกนพอดีนะครับ
เอาละเราก็เลยไปถามนี่เขาเปิดให้ดูข้างหลังเห็นไหม
ว่ามันอ่ามันก็แน่นหนาดี ไม่น่าจะมีหนูมีจิ้งจกอะไรกับ
เข้าไปวิ่งเล่นแล้วก็เสียงดังเกิดขึ้นได้
ครูสอนวิชาดนตรีสากลของโรงเรียนตากฟ้าวิชาประสิทธิ์นะฮะ
ที่จังหวัดนครสวรรค์เราไปถามนะฮะ
ครูชานรงค์แป้นโตนะ ครูชานรงค์บอกว่าปกติแล้วหลักการของเปียโนที่จะเกิดเสียงเนี่ยนะ
ในเครื่องเปียโนเนี่ยมันจะมีเส้นลวด ขึงเอาไว้ตามโน้ตต่างที่ตั้งเอาไว้
แล้วมันต้องเกิดการกดลิ่มนิ้วหรือว่าคีย์บอร์ด
เพื่อจะให้ตุ้มด้านในเครื่องเปียโนเนี่ยที่มีลักษณะเหมือนค้อนไปตี
กระทบกับเส้นลวดจากนั้นมันก็จะมีเสียงเกิดขึ้น
ซึ่งจากคลิปที่เห็นเนี่ย คุณครูชานลงค์บอกว่ามันเป็นไปได้ยากนะ
ที่เปียโนมันจะดังขึ้นมาเองนอกจากจะมีสัตว์หรือมีอะไร
ไปกดที่ แป้นคีย์บอร์ดที่ริมนิ้วอะนะหรือว่าเข้าไปเดินไต่เส้นลวดด้านในหลังเปียโน
แต่หากมองถึงความลี้ลับในเรื่องของเครื่องดนตรี
ตามความเชื่อของเครื่องดนตรีทุกชิ้นเนี่ยก็จะมีพ่อแก่คุ้มครองอยู่
แต่เอาละแม้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพ่อแก่คุ้มครองอยู่
หรือจะเป็นของเจ้าของเก่าก็แล้วแต่เพราะว่าอันนี้เขาเป็นมือสองอะ
แต่ครูชนลงบอก คือวิญญาณจะมากดเปียโนเล่นขนาดนี้มันก็ยากอีกนะ

เป็นครูมายี่สิบกว่าปีเนี่ยครูสอนดนตรีเนี่ย ไม่เคยเห็นเครื่องดนตรีชิ้นไหนที่มันจะดังขึ้นเองเลย
ต้องมีสัตว์หรืออะไรที่ที่สามารถเหยียบด้วยรุนแรง
ถ้าเหยียบที่ริ่มนิ้วก็น่าจะเดินไต่แบบให้มันดีด
ความลี้ลับในเครื่องดนตรี เราก็รู้ว่าเรามีพ่อแก่เป็นเครื่องเป็นที่สักการะนะครับเนอะ
แต่ความน่าจะเป็นจะมามันเป็นไปได้ยากนะผมว่า
ผมก็ยี่สิบกว่าปีแล้วเป็นครูมาก็อยู่อยู่ในห้องพ่อแก่อยู่ในห้องอะไรก็ไม่มีอะไรดังเองขึ้นมา

ที่เล่นเปียโนด้วยเล่นเปียโนมานานสามสิบกว่าปี

แล้วก็ไปโดนพวกเส้นลวดพวกคีย์พวกโน้ตอะ
แต่สัตว์ชนิดนั้นพอมันเข้าไปแล้วเนี่ย

เสียงมันก็เลยดังแบบคีย์โน้ตแต่ละตัวเนี่ย

นี่นะฮะเอาฟังคุณโอมนะฮะ
หรือว่าแค่แบบ ไม่ไม่ไม่ครับมันแค่เป็น เหมือนกดทีละตัวจะมีอย่างบาง
ช่วงมันจะมีกดเหลื่อมเหมือนสองอันพร้อมกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็น
คอร์ดไม่ได้มาเป็นอะไรมันมาเป็นทีละตัวตึ้งตึ้งตึ้งอะไรอย่างเงี้ย อ่า

คุณผู้ชมหลายท่านก็น่าจะเห็นด้วยนะคะ

ค่ะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าหนังผีส่วนใหญ่มันก็จะมีซีนแบบ

เราก็จะจินตนาการเป็นในมุมหลอนกันซะเยอะ

คุณทิวที่หลังก็อย่าไปด่าผีมัน